ท่ารำในการแสดงเพลงโคราชจะเป็นการสื่อสารแทนความรู้สึก เป็นท่าทางที่ประกอบอารมณ์ในการเล่าเรื่องของหมอเพลง
โดยท่ารำจะมีสองลักษณะ คือ ท่ารำช้า และท่ารำเร็ว
โดยท่าเตรียมที่สำคัญ ก็คือท่าโอหรือท่าป้องหู ที่ใช้มือยกขึ้นมาป้องที่หู
เป็นการเตรียมความพร้อมในการยืนโอ และเป็นท่าเริ่มต้นในการเทียบเสียงของตนเอง
ใช้ในการฝึกลูกคอ และใช้ในตอนขึ้นเพลงกลอน ดอกนาลำไย
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย
ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน